สำหรับเบ้นปุญญาพรอย่างที่รู้กันดีว่าเบ้นปุญญาพรเนี่ยถือว่าเป็นลูกหม้อของวิกหมอชิดเลยก็ ว่า ได้นะคะ ใช่ ค่ะ
โตมากับช่องเจ็ดว่าอย่างนั้นเถอะนะคุณ
ซึ่งล่าสุดค่ะเก็บกระเป๋าโบกมือลาต้นสังกัดไปอีกหนึ่งรายแล้ว
ก็ทำให้เกิดกระแสดราม่าตามมานะคะทั้งที่มองว่าเจ้าตัวออกจากช่องนั้นเพราะไม่โอเคกับบทที่ช่องให้
ยังโดนว่าว่าเป็นคนอักกะตันยูและทำให้ถูกจับตามองถึงการย้ายเข้าบ้านหลังใหม่ด้วย
ซึ่งสาวเบ้นเองก็ขอชี้แจงถึงเหตุผลนะคะพร้อมกับวอนขอให้หลายคนเปิดใจมองว่ามันเป็นเรื่องที่ดีค่ะ
ช่องของเบ้นเองเนี่ยให้โอกาสเบ้นมาเสมอไม่เคยทิ้งเบ้นเหมือนกันแล้วก็ที่เบ้นมีทุกวันนี้ก็เพราะอันนี้
ทุกอย่างอะไรอย่างนี้ค่ะแล้วก็ถามว่าเราเราไม่ได้อักกะตันยูนะแต่ว่าอันนี้คือการที่เราจะได้รับงานใหม่ที่เข้ามา
คืออยากจะให้ทุกคนเห็นใจมากกว่านะคะว่าอย่ามองเราในแบบว่าหูอักกะตันยูออกไปโดยที่แบบทิ้งช่องตอนนี้เลยนะคะ
เบ้นก็อยากเป็นอิสระก่อนค่ะก็คืออยากได้ไปแบบไปทุกช่องนะคะแล้วก็อยากแบบเหมือนได้ไปรู้จักกับนักแสดงท่านอื่นด้วยว่าเขาเล่นยังไงเป็นแบบไหน
เบนก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ที่แบบทุกๆค่ายก็โทรกันมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ตอนนี้ก็คือเดี๋ยวจะรับพิจารณานะคะรับค่ะรับหมดเลยค่ะ
ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันที่ออกมาเนี่ยเขาก็ยังไม่ได้ยื่นบทแม่นะเขาก็ยื่นบทที่ดีค่ะแต่ว่าคือเบ้นเห็นว่าเอออันนี้มันก็คือเป็นนางเอกเต็มตัวเราก็เราก็ไม่อยากทิ้งโอกาสเขาก็โอเคทางผู้ใหญ่ก็ยินดี
เออก็อยากจะให้มองเป็นเรื่องที่ดีนะคะคุณผู้ชม ให้เธอได้พิสูจน์ตัวเองพิสูจน์ความสามารถก่อน และตอนนี้เนี่ยถึงแม้ว่าจะโบกมือลากับค่ายเดิมก็ยังไม่ได้ไปเซ็นสัญญากับค่ายไหนนะคะก็ถือว่ายังเป็นนักแสดงอิสระที่สามารถจะไปโลดแล่นบนจอละครได้ในหลายๆช่องเลย แหละ ค่ะ อืม ใช่
แต่ละคนก็ต้องพัฒนาตัวเองแล้วก็ต้องหาอะไรที่ดี
แล้วก็เหมาะสมให้กับตัวเองในก้าวต่อไปของชีวิตด้วยนะคะ